อีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะนี่ลูกชายอดีตนายตำรวจร้องทุกข์เลย
บอกกับสื่อแบบนี้เลยบอกว่าโดนแก๊งโจรุมกระทืบหน้าผับ
คือรุมกระทืบตั้งแต่ในผับจนกระทั่งมาหน้าผับแล้ว
โอ้โหอาการเขาสาหัสมากนะฮะเหตุการณ์ผ่านมาเป็นเดือนแล้วนะครับ
คดีไม่มีความคืบหน้ามีคลิปหลักฐานโจนับสิบเนี่ย
รุมทำร้ายเขา แต่ปรากฏว่าสภ.ค่ะ ดอนตูมฮะตำรวจเจ้าของท้องที่เกิดเหตุ
บอกว่าดำเนินคดีได้แค่คนเดียวเพราะคลิปมันไม่ชัดเจน
นี่เลยฮะเขาก็เลยมาที่นี่ครับมาพร้อมกับนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมให้สังคมนะครับ
พานายพัทรพลตรีเดชายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วก็นายพานุพงศ์ตรีเดชายุ สามสิบ ปี
สองพี่น้องนะครับซึ่งเป็นลูกชายอดีตตำรวจสืบสวนภูทร
จังหวัดปฐุมธานีแล้วก็เป็นผู้เสียหายครับ
โดยเขาทั้งสองคนบอกว่านี่ถูกวัยรุ่นในสถานบันเทิง
ใกล้สพดอนตูมจังหวัดนครปฐม
คราวนี้หลังจากที่หาย
หายจากอาการบาดเจ็บแต่ยังไม่สู้ดีนักนะ
ก็มาแจ้งความฮะพอแจ้งความแล้วอยากให้ตำรวจ
ดำเนินคดีกับกลุ่มที่ทำร้ายร่างกายเขา
แต่ตำรวจเนี่ยเหมือนทำงานช้าอันนี้เขาบอกนะ
ดังนั้นเขาเลยร้องขอความเป็นธรรมต่อทางด้านของผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
ให้ช่วยติดตามคดีด้วยนะครับ
นายพัทรพลผู้เสียหายเนี่ยนะฮะอ้างว่าคืนวันเกิดเหตุ
วันที่หนึ่งพฤษภาคม ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
เป็นครั้งแรกนะเที่ยวที่นั่น แล้วก็ยอมรับว่าได้ดื่มสุรา
และตอนไปเข้าห้องน้ำก็ไปเตือนวัยรุ่นคู่อริ
ที่เขามายืนออกันหน้าห้องน้ำบอกว่าเสียงเบาหน่อย
แต่ยืนยันนะไม่ได้มีเจตนาที่จะเข้าไปหาเรื่อง
จากนั้นก็เกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้คุณ
มีการมากระชากคอเขาแล้วก็ตบหน้าเขา
ส่วนพี่ชายของเขานะคือนายพานุพงศ์เห็นท่าไม่ดี

แต่ระหว่างพี่ชายขับรถมาจอดด้านหน้าร้าน
เพื่อรอเพื่อนอีกคนออกมาด้วยเนี่ยปรากฏพี่ชายโดนกระทืบครับ
คุณผู้ชมดูคลิปกันสักนิดหนึ่ง

เอาในผับที่คนน้องโดนกระชากคอและตบหน้าก่อน
ขอดูคลิปนั้นก่อนนะฮะ

ตัวคนน้องโดนก่อน

ตัวคนพี่เนี่ยโดนรุมกระทืบตามคลิปที่จะเห็นนี้ครับ
เฮ้ย ถอยถอยอย่ามีเรื่องกัน เฮ้ย

พอพอพอ

พอพอ

พอพอ

ของน้องนะ
ทั้งพี่ทั้งน้องโดนแบบนี้นะครับคุณ

ก็เลยดำเนินคดีคนที่มารุมได้แค่คน

น้องบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะอย่างที่เห็นเลย
รุมฮะไม่ได้โดนกระทืบแค่คนเดียวนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะมันมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพกปืนด้วย
นายพานุพงศ์คนพี่ยอมรับนะว่าวันที่ไปผับพกปืนไปจริง
เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องแต่เก็บไว้ในรถฮะ
ตอนเกิดเหตุพยายามร้องขออีกฝ่ายแล้วว่าอย่าทำร้ายน้องชายอย่าทำร้ายน้องชายเพราะน้องสลบไปแล้ว
แต่ไม่มีใครยอมหยุดครับก็เลยตัดสินใจยิงปืนขึ้นฟ้าไปหนึ่งครั้ง
เพื่อข่มขู่เท่านั้นไม่มีเจตนาจะเอาชีวิตใครฮะ
รับนะว่าผิดในส่วนนี้ในเรื่องของการยิงปืน
แต่เรื่องที่น้องชายถูกคู่อริกว่าสิบคนทำร้ายเนี่ยครับ
และตำรวจบอกว่าดำเนินคดีคู่อริได้เพียงคนเดียวเท่านั้นเพราะกล้องไม่ชัดเจน
ทีนี้ฮะบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมกล้องก็เห็นอยู่ว่าถูกรุมแท้
ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจส่วนกลางนะฮะ ผมขับรถรีบพาน้องออกมาที่ว่ากาดห้ามตอนมีเรื่องเสร็จครับ รีบพาน้องมากลัวว่าน้องอยู่ในร้านเดี๋ยวว่าเออเห็นหน้ากัน
อะไรกันก็กลัวมีเรื่องอีกเพราะไอ้ตรงนั้นเราเข้าใจว่าน้องเราผิดจริงเพราะน้องเราปากไวครับผมก็คือเข้ามาเอาปืนเอาปืนที่รถอ่าปืนที่รถแล้วผมก็ลงไปตะโกนห้าม
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วเอออย่าอย่าทำกันอะไรอย่างเงี้ยในคลิปจะมีก่อนที่ผมจะยิงเลือกที่จะยิงปืนขึ้นฟ้านัดหนึ่งครับแล้วผมก็เก็บปืนเลย
ก็เราเราทำผิดจริงครับอันนั้นโดนแจ้งเพราะเราใช้ปืนจริงเราก็ยอมรับครับตรงนั้น
แต่ว่าที่เราติดใจก็คือว่าไอ้ตรงที่น้องเราโดนกระทืบอะครับ
แบบว่าไอ้คนผิดก็ต้องมารับโทษให้หมดอย่างนี้ครับ
แล้ววันนี้คุณเอากล้วยมาทำอะไรเนี่ย
เขาบอกว่าผมแจกกล้วยครับ แจกกล้วย ครับ ใครแจกกล้วย
กรณีคู่กรณี คู่กรณีบอกว่าผมแจกกล้วยให้เขาครับ
ผมคิดว่ามันน่าจะจบกันในร้านแล้วครับที่เขามาบอกผม
ผมก็ขอโทษครับผมไม่คิดว่าจะโดนกระทืบนอกร้านอีกอะครับ
นี่แหละฮะนายพัทรพลคนน้องเนี่ยบอกว่าโอ้โห
โดนตั้งแต่ในร้านนี่คือในร้าน
มานอกร้านก็โดนรุมกระทืบแบบนี้จนเขาเจ็บหนักนะครับ
ทีนี้ฮะนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับ
ก็บอกว่าหนังสือที่ยื่นร้องเรียนขอความเป็นธรรมต่อผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยนะฮะ
ในวันนี้ระบุเหตุผลไว้สามข้อก็คือ
ให้ช่วยส่งชุดสืบสวนดำเนินคดีผู้ต้องหาที่ร่วมกันทำร้ายร่างกายหน่อย
เพราะไม่ได้มีคนเดียวที่กระทืบแต่เขากระทืบเป็นกลุ่มเลยนะคุณ
ข้อสองก็คือขอให้นำคลิปไปขยายความคมชัดดูหน่อยสิ
จะได้ระบุตัวผู้ร่วมก่อเหตุได้ชัดเจน
เนื่องจากตำรวจท้องที่ไม่สามารถดำเนินการได้
ก็เลยให้ตำรวจส่วนกลางช่วยหน่อย
และข้อสามคือคดีนี้มีความล่าช้ามากครับ
เนื่องจากเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคม
แต่เพิ่งจะมีการลงบันทึกเลขคดีเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
พอเป็นข่าวถึงจะทำงานกัน
ก็เลยเกรงว่าผู้เสียหายจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ

เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเยอะเหมือนกันนะครับ ใช่ค่ะ